นี่ไปหาอะไรอร่อยแล้วใช่ไหม

อีกหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้ไปคือที่ไหน?

ที่เขาว่ากันว่าจะมาให้โชคให้ลาบจะร่ำรวยจะเห็ง
แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่ชาวบ้านเขาบอกกัน
จริงแล้วจะพาคุณผู้ชมเข้าวัด
เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะมีพึ่งมาทำรังอยู่ที่พระพุทธรูป
คุณขาก็เลยสร้างความตื่นตาตื่นใจมากและที่สำคัญ

มาทำรำแบบนี้เป็นประจำทุกปี
อ๋อเหรอ ที่เก่าที่เดิม ไปดูกัน
ใช่แล้วค่ะนี่คือพระศิวรีมหาลาบ
องค์สีเหลืองทองอร่ำองค์ใหญ่ตระหงานะคุณผู้ชมสังเกตดี
แต่ไม่น่าจะเห็นพึ่งเนี่ยมาทำรังอยู่ที่บริเวณย่ามค่ะ
น้องสังเกตตรงย่ามนะภาพที่เราได้มาเนี่ย
คือเราเอากล้องนะครับไปติดเอาไว้บนตัวพึ่ง
แล้วพึ่งก็บินถอยหลัง เพื่อให้ได้ภาพเหล่านี้มานะครับ
พึ่งเก่งมีความสามารถขนาดนี้เลยเหรอ
รู้ว่าคุณคิดได้อะ ไม่ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ติดกล้องไว้บนพึ่งหรือนกแต่ประการใด
แล้วเราทำไงเราใช้โดรนถ่าย
มุมภาพมุมสูงแล้วจะเห็นองค์พระพุทธรูปเนี่ย
ญ่มากนะคะพระศิวรีมหาลาบองค์ใหญ่มากเลย
พึ่งก็ทำรังอยู่บริเวณย่ามของท่านเนี่ยองค์นี้ใหญ่มากเลยนะ
คือความมหัศจรรย์นี้นะคะเกิดขึ้นที่วัดสุกเกษมธรรมิการาม
อยู่ที่ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเขาบอกกันว่าในช่วงเดือนมกราคมแบบนี้ก็จะมีพึ่งหลวงขนาดใหญ่เนี่ย
คุณเห็นไหมที่ระวงแดงอะเพิ่งมาทำรังไว้เนี่ยค่ะ
ตรงซอกย่ามของพระศิวลีตรงนี้เลย แล้วมาทุกปี ครับ
แล้วพึ่งหลวงเนี่ยมาทำรังอยู่ใช่ไหมช่วงประมาณมกราคมเนี่ย
จะอยู่ประมาณเดือนถึงสองเดือนเท่านั้นแล้วมันจะทิ้งรังแล้วก็จากไป
แล้วก็จะกลับมาใหม่เดือนมกราคมอีกเป็นแบบนี้ทุกปีเลย
ก็ชาวบ้านเขาเลยบอกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์นะ
ที่มันเกิดขึ้นทางธรรมชาติตามธรรมชาติที่พึ่งมันจะมาเป็นประจำทุกปี
ทุกเดือนมกราคมทุกต้นปีชาวบ้านก็นิยมมากราบไหว้มาขอพรกัน
แล้วก็นิยมเนี่ยค่ะนำทั้งกล้วยน้ำว้าน้ำผึ้งอะไรต่างแบบนี้นะคะ
มาถวายท่านด้วยครับคุณทรงยศมะกรูดทองอดีตกำนันตำบลเทวราชบอกว่า
วัดสุกเกษมธรรมิการามแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่มาก
เป็นวัดที่เก่าแก่มีอายุหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้วก็จะมีพวกศิลปะปูนปั้น
เล่าเรื่องทั้งเจ็ดอำเภอในจังหวัดอ่างทองที่สวยงามด้วยนะเห็นไหม
ครับ คุณมาที่วัดแห่งนี้คุณได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดอ่างทองไปด้วย
นี่ไงเก๋ไก่ไหมล่ะก็ตามความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่ที่นี่
เขาบอกว่าถ้าหากใครได้มากราบไหว้มาบูชาพระศิวลีเทระแล้ว
จะได้โชคได้ลาบได้เงินได้ทองก็คือเงินทองไหลมาเทมานะ
ซึ่งมันก็มีเรื่องเล่ามาตั้งแต่โบราณการบอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเกิดในตระกูลพ่อค้าค่ะ
มีนามว่านางสุภาวดีนางสุภาวดีเนี่ยมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก
และก็นับถือพระศิวลีเถระเป็นอย่างยิ่ง พระศิวลีเนี่ยท่านก็ให้ศีลให้พรว่า
จงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองจากการค้าขายเงินทองไหลมาเทมาสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิด
หลังจากที่นางสุภาวดีนะคะได้รับพรจากพระศิวลีเถระแล้วทำการค้าขายโอ้โหขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามีแต่กำไร
ซึ่งนางสุภาวดีก็เลยได้เป็นที่รู้จักของคนไทยเป็นอย่างดีในชื่อของ นางกวักค่ะ ของ
มิการามตำบลเทวราชอำเภอชายโย
จังหวัดอ่างทองเนี่ยมีเรื่องเล่าของทั้งเอ่อ
อำเภอต่างนะคะทั้งเจ็ดอำเภอครับ
ในจังหวัดอ่างทองให้คุณได้เรียนรู้ด้วย
ถือว่ามาเข้าวัดแล้วได้ทำบุญนะ

อ่างทองก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่วัด เยอะ อะ ถ้าใครผ่านไปแวะเวียนไปแถวนั้นผมว่าลองไปเข้าวัดนี้ดูนะ วัด เยอะ ใช่ค่ะ ค่ะ